คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องคือต้องบอกว่ามันน่าช้ำใจหัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยใจแทบสลายพอได้ยินเรื่อง
ลูกสาวซึ่งตอนนี้อายุสิบสี่ปีเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ลูกอายุสิบสามแล้วต้องไปอยู่กับแม่บุญธรรม
ที่พ่อเนี่ยเคารพนับถือมากนะถูกสามีแม่บุญธรรมข่มขืน
ถูกลูกชายคนที่หนึ่งและคนที่สองของแม่บุญธรรมข่มขืนถูกคนงานข่มขืน
แล้วตอนอายุสิบสี่ไปทำงานรับเหมาก่อสร้างถูกผู้รับเหมาที่เพิ่งรู้จักกันวันเดียวข่มขืนอีก
ผู้ชายห้าคนข่มขืนลูกสาวเขาในวัยที่ยังไม่ยังไม่พ้นอายุสิบห้ายังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย เยาวชน
นี่คือนายหนุ่ยนะคะวัยสี่สิบสองปีก็เปิดเผยเรื่องราวสุดคับแค้นใจเลยอะกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวของเรานะ
เขาเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
อย่างที่บอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยโดนผู้ชายถึงห้าคนข่มขืน
บางคนเป็นพ่อลูกร่วมกระทำเหตุนี้ด้วยซ้ำ

ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เลยค่ะลูกสาวเขาถูกผู้รับเหมาข่มขืน
ซึ่งเขามีการไปแจ้งความกับตำรวจสนประเวศเอาไว้แล้ว แล้วคู่กรณีติดต่อมาหาเขาแล้วด้วยนะ แต่ไม่ได้มาขอโทษชดใช้อะไรนะ ติดต่อมาพูดสั้นๆบอกว่า
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูเรียนจบกฎหมายมา โอ้โห เหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยคุณพ่อเล่าว่าลูกสาวเนี่ยไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง
หลานสาวที่พื้นที่จังหวัดชนบุรี
ถูกผู้รับเหมาที่รู้จักกันแค่วันเดียวนี่แหละ
หลอกไปซื้อเสื้อผ้าหลอกไปซื้อขนมแล้วก็ขับจากชนบุรีไปกรุงเทพ
จากนั้นก็พาไปข่มขืนในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ลูกสาวน่ะไม่ได้บอกพ่อหรอกนะแต่หลานสาวโทรมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
พอพ่อรู้ว่าพ่อรีบเดินทางมาหาลูกสาวเลยจะมาดูว่าลูกไหวไหมลูกโอเคไหม
กลายเป็นพ่อนั่นแหละค่ะที่จะไม่ไหวแล้วไม่โอเคเอง
เพราะลูกสาวเนี่ยนอกจากจะเล่าเหตุการณ์ครั้งล่าสุดให้ฟังแล้ว
ยังบอกอีกด้วยว่าพ่อรู้ไหมกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ย
ลูกถูกพ่อลูกคู่นึงซึ่งเป็นสามีแล้วก็ลูกชายของแม่บุญธรรม
รู้จักกันมากว่าสิบปีคนที่พ่อเคารพนับถือ
ข่มขืนที่แคมป์คนงานในอำเภอหาดใหญ่ ตอนนั้นลูกเพิ่งอายุ สิบสาม ปีเอง ครับ
ซึ่งลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับแม่บุญธรรมแล้วก็อาศัยช่วยงานเกาะสร้างอยู่ที่นั่น
คือแม่บุญธรรมคนนี้ เป็นผู้มีพระคุณของพ่อ ก็ไว้ใจเนาะ
ลูกสาวเล่าแบบนี้เลยค่ะว่า คนแรกถูกสามีของแม่บุญธรรมข่มขืน
เดือนวันเว้นวัน วันเว้นวันเป็นระยะเวลาสามเดือน นายเอคนที่สองนายบีคือลูกชายของแม่บุญธรรม โดนข่มขืน วันเว้นวันด้วยนะ อ่านายเอ เออ
ครั้ง และคนที่สาม คือนายซีเป็นลูกชายของนายบีนี่คือเป็นพ่อ
ลูกหลาน ข่มขืนน้องบนรถ คนที่สี่เป็นคนงานเพราะน้องไปทำงานช่วยงาน หลาน เออ
เรื่องรับเหมาก่อสร้างอยู่กับแม่บุญธรรมเป็นคนงานโดนข่มขืนในห้อง
และคนล่าสุดคนที่ห้าก็คือผู้รับเหมาที่เพิ่งรู้จักกันได้วันเดียว
ที่เธอไปทำงานนี่แหละโดนข่มขืนที่โรงแรมในกรุงเทพ
พ่อบอกว่าขอความเป็นธรรมให้ลูกเขาเถอะ
รู้ น่าจะนะ แต่อาจเหมือนว่า อาจจะปิดบังอะไรคุณพ่อบางอย่าง เพราะวันที่คุณพ่อเดินทางไปที่หาดใหญ่เพื่อไปรับ ลูกสาวของพ่ออีกคนนึง แล้วทางทางคุณแม่เนี่ย คุณพ่อได้ได้โทรคุย
เขาก็เกิดมาว่า น้อง มีอะไรกับ หลานเขา
คือคนคนที่สองอะ
แต่คุณพ่อไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมากจะมากกว่าหนึ่ง
ที่ผมต้องมาร้องกับทนาย

ที่ลูกเขาโดนกระทำนี่มันเด็กวัยสิบสามสิบสี่จะรับได้มากแค่ไหนกันเชียวกับเรื่องแบบนี้

ใช่ค่ะ วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าเดี๋ยวจะนำนายหนุ่ยพร้อมลูกสาววัย สิบสี่ ปี
ไปแจ้งความกับกองปราบเลยให้ดำเนินคดี
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดหลายพื้นที่ใช่ไหม
แล้วก็เกี่ยวพันกับผู้รับเหมารายใหญ่มีอิทธิพงอิทธิพลอะไรที่เขาไม่ได้กลัว
เขาบอกเขาเรียนกฎหมายมาให้กองปราบจัดการเลย